ข่าวต่อไปบอกเลยตัวการ์ตูนเยอะมาก
เยอะมากเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ไปงานบุญกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพาเข้าวัดกันต่อเลยที่จะพาไปดูตัวการ์ตูนนี่เข้าวัดนะคะคุณ
ไปที่วัดแห่งนี้จังหวัดเชียงใหม่คุณจะได้ทั้งบุญ
แล้วคุณก็จะได้ทั้งรูปถ่ายสวยน่ารักเยอะเลย
ไปกันเลยค่ะที่วัดแห่งนี้วัดคันธารามค่ะ

วัดคันธารามทุ่งอ้อนะคะอยู่ที่ตำบลสันกลาง
อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
มีตัวกรูดด้วยมีนี่เจ้ามิลเลียน
น่ารักมากตัวเหลืองแบบนี้นะคะ

แม่ฉันต้องได้ไปวัดพ่อฉันต้องได้ไปวัดลูกฉันต้องได้ไปวัด

คุณนะมันคือแบบนี้ทำไมฮักตัวแดง
คือมีหลายสีไง อ๋อ

มาหมดเลยอะจากตัวการ์ตูนยอดฮิตหลายเรื่องเนี่ยนะคะ
เพราะว่าใครที่มาวัดนี้เนี่ยนอกจากจะได้สร้างบุญสร้างกุศลกันแล้ว
ก็จะเจอกองทัพรูปปั้นหุ่นตัวการ์ตูนต่าง
ไปจนถึงรูปปั้นตัวละครหนังดังระดับโลกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างที่ที่ฉันบอกไปมียักษ์ด้วยนะ

มานั่งสมาธิตรงนี้จะรีบไปไหน

แล้วต้องบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคุณ
เขาบอกว่ารูปปั้นยักษ์เนี่ยคุณจะสังเกตเห็น
ยักษ์เขาจะใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าผ้าใบแบบสมัยใหม่อะค่ะ
มากมายนะคะก็สร้างความฮือฮาให้กับ
หลายคนที่เข้าไปที่วัดแห่งนี้กันเยอะเลยยังไม่หมดแค่นั้นที่วัดเขาจะมีของยักษ์ที่ใหญ่ที่สุด
เขาบอกว่าเป็นของยักษ์ ที่ใหญ่ ที่สุดในประเทโอ้ โหนี่มาเลย

กังวานอะคุณ โอ้นี่ดิ

โอ้โหกว่าจะยกที่ตีคอขึ้นมาได้นะ

หนักนะคะเพราะว่าเป็นของยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
ตีแล้วนี่ดังกลางวานถึงโลกหน้าเขาบอกอย่างนี้
ตีคล้องทำให้เราแบบโด่งดังใช่ไหม
แล้วก็นี่เข้าไปดูในห้องน้ำของวัดกันหน่อย
ห้องน้ำของวัดบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะดูสะอาดหรือเปล่าโอ้โหสะอาดมาก
ให้ดูเมื่อสักครู่นี้สะอาดสะอ้านมากหรูหรานะคะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะจ๊ะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะนี่เยอะมากเลย
ทางด้านท่านเจ้าอาวาสนะคะพระมหาบัณฑิตยานเมธีนะคะ
ท่านบอกว่าทางวัดเนี่ยนำหุ่นต่างมาไว้ก็ตกแต่งอย่างสวยงาม
เพราะว่าอยากจะให้วัดนี้เป็นเหมือนวัดยุคใหม่
สำหรับพุทธศาสนิกชนเยาวชนคนรุ่นใหม่ ท่านทั้งหลายที่เข้ามา
ก็จะเห็นความแปลกความทันสมัยของวัดในยุค สี่จี แบบนี้ ครับ
ถือว่าเป็นความแปลกใหม่จริงเป็นมิติใหม่เลยนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้มานะอยากให้ลองมากันดู
รับรองว่าคุณจะต้องอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ได้ภาพเป็นความทรงจำดี
กลับไปมากมายสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมความสวยงาม
ก็ไปกันได้ที่วัดคันธารามทุ่งอ้ออยู่ที่ตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่ เชียงใหม่ โอ้โห อันนี้คุณคุณเชียร์หน้าดูเลยนะ
ก็เห็นเนี่ยคุณดูสิมันเป็นวัดที่น่าไปคือบางคนบอกว่าไปวัดแล้วเนี่ย
ไม่มีที่ถ่ายรูปแล้วถ่ายกับโบสถ์ถ่ายกับวัดไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนอีกดีอ้าวไปวัดแห่งนี้เด็กน้องหนูก็สนุกสนานไปด้วย
ก็จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันไปเป็นวัดยุคใหม่นะ
เป็นเทรนด์ใหม่ของวัด เป็นกุศโลบายให้เด็กนะได้เข้าวัดเข้าวากันด้วย
แม่ฉันต้องได้ไปวัดพ่อฉันต้องได้ไปวัดตัวฉันก็ต้องได้ไปวัด
ไปกันทุกคนในครอบครัว เข้าวัด เออเข้าวัดทำบุญกันนะครับ ใช่ค่ะ